ที่นนทบุรีเมื่อคืนนี้เหมือนกันครับทุกผู้ชมครับ
มีวัยรุ่น ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามยิง
วัยรุ่นที่เป็นคู่อริอืมอ่าก็ยิงเขาโดนอะ
เขาก็เสียชีวิตค่ะจักรยานยนต์นะอ่าไล่เขานะ
เขาก็รถล้มเสียชีวิตนะแต่ว่าตัวเองที่มากันสองคนเนี่ย
จักรยานยนต์ก็ล้มเหมือนกัน แล้วกรรมมันตามทันหรือยังไรไม่ทราบ
ค่ะ โดนรถที่เขาขับมาตามทางเนี่ยชนซ้ำเข้าไป อ่า
แต่ว่าบาดเจ็บค่ะตอนนี้สาหัสอยู่นะครับเอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้
ตายหนึ่งศพตอนนี้ยังเจ็บอีกสามนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
มีวัยรุ่นไล่ยิงกันแล้วก็ถูกรถยนต์ชนซ้ำนะครับ
ที่เกิดเหตุคือบริเวณเชิงสะพานต่างระดับสาลีโขถนนชัยพฤกษ์
ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอ่า
คนเจ็บทีแรกสี่คนนะฮะแต่ว่าไปเสียชีวิตหนึ่งศพอ่า
เพราะว่าตอนแรกเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยอ้าวนึกว่ารถเนี่ยล้ม
แล้วมีรถยนต์มาชนซ้ำค่ะแต่ดูแล้วเอ๊ะสี่คนที่เจ็บเนี่ย
มีวัยรุ่นชายคนหนึ่ง ถูกยิงที่ศีรษะ
ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะฮะ
ที่เกิดเหตุก็มีจักรยานยนต์อยู่สองคันนะครับที่ล้มคว่ำอยู่
มีฮอนด้าเวฟสีแดงดำคันหนึ่งอีกคันหนึ่งเป็นฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
อ่าแล้วก็มีรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีเทาดำอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่
แล้วก็มีร่องรอยความเสียหายที่บริเวณด้านหน้า คนขับรถเขาก็รอให้การกับตำรวจนะครับ
มีปืนไทยประดิษฐ์ ลักษณะเป็นปืนปากกาหนึ่งกระบอก
มีดดาบยาวหนึ่งเล่มมีดหัวตัดด้ามยาวอีกหนึ่งเล่ม
ตกในที่เกิดเหตุนี่ก็คืออาวุธ ของพวกวัยรุ่นสองคันที่ไล่กันมาเนี่ยแหละนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ น้องที่ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าที่แถวแถวท้ายทอยขวาก็ใกล้ศีรษะนะฮะเสียชีวิตแล้ว
อายุแค่สิบห้าเท่านั้นนะฮะชื่อว่านายพีรพัฒน์หรือว่าพีช อายุเพิ่งสิบห้าครับ ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุวันนี้นะครับพบว่าเป็นถนนสามเลน แล้วก็สะพานเนี่ยค่อนข้างสูงอ่า
แถวสะพานต่างระดับสาลีโขเนี่ยจุดเกิดเหตุเป็นเชิงสะพาน คนขับรถยนต์ที่ประสบเหตุเมื่อคืนนี้เห็นไหมสะพานสูง
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากทางอำเภอบางบัวทองมุ่งหน้ากลับบ้านที่ปากเกร็ดมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางลงสะพานของเขา
แต่มีจักรยานยนต์สองคันขี่ย้อนสอนสวนขึ้นมา ของเขาเนี่ยเป็นทางลงสะพาน สองคันจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอนสวนขึ้นมา โอ้โห
แล้วสะพานก็สูงด้วยมองไม่เห็น ถูกต้องแล้วทั้งสองคันก็เสียหลักล้มลงตอนนั้นเขาหยุดไม่ทันแล้วเขาก็พุ่งชนไปคันหนึ่งอย่างเต็มแรงนะฮะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ที่ล้มลงเนี่ย ก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะสองคันนี้ขับย้อนสอนขึ้นมาได้ยังไงเพราะสะพานมันสูงมากนะแล้วย้อนสอนขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ย้อนสอนใกล้ๆด้ค่ะ วยย้อนสอนขึ้นไปเห็นไหมเห็นรถที่ขับขึ้นมาไหม เมื่อสักครู่นี้ ย้อนสอนขึ้นไปไกลด้วยนะครับ
อยู่ดีๆขับรถมามีจักรยานยนต์ย้อนสอนอ่าแล้วก็ชนกันล้มแล้วเขาก็ไปชนซ้ำนี่ฮะ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากใครเลย
บอกว่าเหมือนกับไล่กวดกันมาจากฝั่งคือสวนกันมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็เหมือนจะหนีเหมือนจะหนีอะไรสักอย่างเลยต้องอาจจะจวนตัวถึงขึ้นสะพานข้ามมาครับผม
มันเกิดอุบัติเหตุกระทันหันนะแบบเหมือนเขาเกี่ยวอะไรกันมาหรือว่ายิงกันล้มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแล้วรถมันสะบัดมาทางหน้ารถผมพอดีแล้วผมจะเบรกมันก็เบรกไม่ทันในตอนนั้นแล้วแต่ถ้าผมเข้าใส่ไปเต็มๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตกันทั้งหมดผมก็เลยก็ต้องพอชนปุ๊บมันก็ต้องเบี่ยงออก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับมีเยาวชนชายอายุสิบหกปีเป็นเพื่อนกับน้องที่ถูกยิงเสียชีวิต ค่ะ
เขาก็เจ็บเหมือนกันตอนรถล้มลงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจสพชัยพฤกษ์นะครับนี่ครับคนนี้ครับที่คุยกับคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราอยู่
จากบาดเจ็บแล้วเขาก็ยังโศกเศร้าที่เพื่อนเขาต้องมาถูกยิงตายเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของพีช
ก็คือเพื่อนเขาที่เสียชีวิตมานะครับ โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือตอนตีหนึ่งครึ่ง พีชขี่จักรยานยนต์
พอไปถึงก็ไปเจอคู่อริอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับก็มีการมองหน้ากันนะฮะ แต่ก็คิดว่าเออก็คงไม่มีอะไรก็คู่อริก็มองหน้ากันก็เขาก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านกันต่อ
มากันสองคนขี่ไล่ตามมาซึ่งตอนนั้นเขาใกล้จะถึงบ้านแล้วก็เลยตัดสินใจพีชก็เลยเอ้าขี่รถย้อนสอนขึ้นสะพานหนีดีกว่านะครับ
แล้วตรงนั้นมันเป็นสะพานที่เป็นเชิงสะพานต่างระดับชัยพฤกษ์ตัดราชพฤกษ์นะครับแต่คู่อริยังขี่รถย้อนสอนตามขึ้นสะพานมาครับ
แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่นัดหนึ่งนะฮะนัดนี้เนี่ย เฉียวใบหน้าของคนที่เล่าให้เราฟังไปก่อน
ไม่โดนใครแต่เฉียวใบหน้าคนนั่งซ้อนท้ายก็คือคนที่เล่าให้เราฟัง
พอไม่โดนคู่อริที่ตามมายิงอีกนัดหนึ่ง นัดนี้เข้าแถวแถวท้ายทอยขวาใกล้ๆศีรษะ ของพีทคนขี่ฮะ
รถก็เสียหลักล้มจังหวะที่รถเสียหลักล้มบนสะพาน
รถของคู่อริที่ตามมาก็พุ่งมาแล้วก็ชนรถของผู้ตาย รถก็ล้มเหมือนกัน
แล้วรถจักรยานยนต์คู่อริก็ถลายไปด้านหน้าซึ่งรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีเทาดำเขาขับลงสะพานมาพอดี
ก็เลยถูกชนเข้าไปอีกนะฮะได้รับบาดเจ็บ
ผมไปเซเว่นเพื่อนมันออกมารับผมไปเซเว่นแล้วก็ไปเจอพวกมันนี่แหละครับ
เจอที่ไหนครับเจอที่เซเว่นเลยแล้วผมก็กลับมาซื้อบุหรี่ล้างชาติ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

ตามมาแล้วผมก็ข้ามกลับมาไม่รู้เลย
รู้จักเพื่อนผมก็ไม่รู้จัก
อืม เพื่อนผมมันหันไปมอง
เขาเฉย ครับอ๋อเพื่อน

ต่อว่าอะไรครับ ไม่ได้พูดอะไรเลย

ครับ ขับหนีเส้นทางไหน

แล้วก็วนกลับมา

ฉียดเฉียดไม่โดน

เขาก็อยู่ของเขาเงียบผม
ไม่อยากให้เขาเสียชีวิตอยากให้เขาอยู่ผม
นาน นี่ฮะโอ้โหแล้วหัวอก
เป็นแม่นะครับแม่ของ
คนที่ บาดเจ็บเนี่ยบอก
หลังจากลูกชายถูกอีกฝ่ายขับรถไล่ยิงจน
รถล้มบาดเจ็บ เชื่อว่าลูกชายไม่ได้ไปหาเรื่องเขา
ก่อนแน่นอนก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกมาขอเงิน

นึกว่าจะไปไม่นานนะมารู้ข่าวอีกทีก็คือมี
คนแจ้งมาว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยา
ยาบาลนะตกใจมากนะก็เลยไปหา ขอ
ประนำวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วขอให้ตำรวจลง
ทษอย่างหนักโชคดีที่ลูกของเธอไม่ถูกยิง
ตายไปอีกคนนึง เมื่อคืนก็แค่ขอตังค์ไปบอกว่าเออขอไป
แถวร้านค้าจะไปซื้อของแล้วแม่ก็คิด

หลับอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลับไม่รู้ว่า

ลูกเขยมาเรียกว่าไอ้เจ้านี่โดนไล่
ฟันแล้วก็
แบบแล้วก็รถล้มเออ
แม่ก็ตกใจรีบมาดูก็มาเห็นตรงนี้
ทำไมมาอยู่แถวนี้คิดว่าอยู่ตรง
วบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือว่าหยุดมาก

ไกลไง อ่า แต่ก็ชอบขี่จักรยาน

แล้วเขาจะไม่ค่อยออกส่วนมากจะไปแถว
บ้านไปไหนก็จะบอกแม่ไปนี่แป๊บ
หนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเดินอยู่แถวบ้านไม่เค
ไม่เคยเขาเป็นคนที่บอกไม่ไม่

อาวุธปืนมีดดาบอะไรไม่มีไม่
เคยเลยที่บ้านก็ไม่เคย

วัยรุ่นสมัยนี้แบบน่ากลัวมากอะแค่มองหน้ากันอะ
ก็ไอ้นี่แล้วอะคอมเมนต์กันแล้ว
ทั้งที่แบบไม่เคยมีเรื่องไม่เคยรู้จักกัน
ก็ไม่น่าจะมาถึงขนาดนี้อย่างนี้
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุสองคนอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
บาดเจ็บจากเนี่ยรถล้มแล้วก็ถูกรถชนซ้ำนะฮะ

เดี๋ยวเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

ตำรวจสพชัยพฤกษ์บอกว่าอันนี้ไม่ยาก

หรือว่ากล้องหน้ารถของรถคันที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น

เรื่องของมีดที่พบในที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวก็ไปขยายผลต่อว่าตกลงเป็นของใคร
คือปืนเนี่ยเป็นของไอ้สองคนที่ไล่ยิงเขาแน่

ใช่ค่ะแล้วอายุยังน้อยกันอยู่เลย
คนเจ็บคนตายอะสิบห้าสิบหกอย่างเงี้ย

รถล้มก็ถูกรถชนซ้ำเลยเนี่ยฮะ